คราวนี้คุณตำรวจช่วยหน่อยได้ไหม
คุณตำรวจเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริง

นี่เป็นปฏิบัติการ
ของสิบตำรวจโทนัทพงศ์ยะท่าตุ้มนะ
และสิบตำรวจโทวิสิตชัยทองธรรมชาติค่ะ
นั่นเป็นตำรวจสายตรวจสพเมืองเชียงใหม่

เลขที่สี่สิบริมถนนเมืองสมุทรตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เนี่ยค่ะงูมันเลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่บริเวณซอกของชั้นวางของ

แต่คุณตำรวจก็พยายามเอามือเนี่ยแย่เข้าไปล้วงเข้าไปนะคะ
ส่องแบบกล้ากลัวด้วยนะ ก็กลัวดิ

ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งก็ใช้เหล็กจับที่ตัวงูเอาไว้ค่ะ
จากนั้นเหมือนกดเอาไว้แล้วก็ยังไงหยิบมันออกมา

เล็กแบบนี้คุณตำรวจบอกเหมือนกันว่ายังไม่รู้นะว่ามันเป็นงูชนิดไหน

พี่คนที่ส่องไฟฉายเห็นแล้วว่าจับได้ก็ไปก่อนเลย

ถือว่าทำหน้าที่บรรลุแล้วในเรื่องของการส่องไฟ ก็เหมือนคุณน่ะ ชอบทิ้งเพื่อน เอ้ยมันก็ไม่ได้ทิ้งหรอกแล้วก็แค่ไว้ข้างหลังก็เดี๋ยวก็ค่อย
กลับมาเจอกันใหม่ เออ อย่างที่บอกนะเราได้ยินมาว่า เออเนี่ยเหมือนคุณพี่เขาเลย
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ ปรบมือให้สุดยอด